ที่มีชายอายุ สิบเก้า ปีลงมือทำร้ายแฝด

จากนั้นก็นำศพไปเผาเพื่ออำพลางคดี

หลังจากที่คนร้ายจำนวนต่อหลักฐาน
ก่อนจะสารภาพว่าถูกผู้ตายบีบบังคับ
ตัดสินใจลงมือก่อเหตุ

ภาพวงจรปิดภายในคอนโดมิเนียมซอยโชคชัย

บันทึกวินาทีที่นายพัดภูมิแย้มคงอายุ สิบเก้า ปี
ขณะขนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ออกจากห้องพัก
โดยขณะนั้นไม่มีนายสมพงศ์บุญยืนแฟนสาวประเภทสอง

นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจใช้มัดตัวในพัดภูมิ

ในพื้นที่วัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมย่านประเวศ
เมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
หลังสอบปากคำข้ามวันข้ามคืน
นายพัดภูมิจึงให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้สังหารนายสมพงศ์ด้วยตนเอง
ซึ่งแรงจูงใจมาจากผู้ตายมักบีบบังคับให้เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวและทรงผม
รวมถึงให้ไปงานเลี้ยงทั้งที่ไม่เต็มใจ
นายพัดภูมิเล่าว่าตัวเขาเป็นเด็กวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรม
รู้จักนายสมพงศ์เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว
ขณะไปออกกำลังกายที่สวนหลวงเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
นายสมพงศ์เข้ามาตีสนิทพร้อมยื่นข้อเสนอ
ด้วยการยินยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูเดือนละ สามหมื่น บาท
พัดภูมิจึงตัดสินใจย้ายมาอยู่คอนโดมิเนียมกับนายสมพงศ์
แต่ในวันเกิดเหตุได้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ลงมือทำร้ายร่างกายด้วยการใช้เท้าเตะเข้าที่ลำคอ
ส่งผลให้นายสมพงศ์เสียชีวิตทันที
ภายหลังจากก่อเหตุด้วยความตกใจ
นายพัดภูมิจึงนำศพของนายสมพงศ์ยัดใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่
พร้อมเก็บเสื้อผ้าขึ้นรถแท็กซี่และแวะซื้อน้ำมัน
ก่อนนำศพของนายสมพงศ์มายังลานเผาขยะของวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรม
แล้วใช้โซฟาและยางรถยนต์เป็นเชื้อเพลิง ที่จริงเนี่ยตรงนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะแล้วก็เอาโซฟา
หลังจากนั้นไม่นานนายพัดภูมิจึงกลับเข้าไปนอนในกุฏิวัด

ไปตามหาตัวนายพัดภูมิที่วัดแต่ไม่พบ
จึงทำให้เกิดความสงสัยและเข้าแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามตัว
การสอบสวนเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นคดีประสงค์ต่อทรัพย์
เนื่องจากแหวนเพชรและนาฬิกาโรเล็กของนายสมพงศ์หายไป
ประกอบกับนายพัดภูมินำบัตร เอ ที เอ็ม ของนายสมพงศ์ไปกดเงินสดกว่า ห้าหมื่น บาท
ตำรวจจึงแจ้งสี่ข้อหา
ฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นทำลายศพใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น
และลักทรัพย์ก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน